คือเขามีโรคประจำตัวแหละทั้งความดันกับเรื่องของโรคไต
ฉีดไปปุ๊บยี่สิบสี่ชั่วโมงหายใจไม่ออกช็อกเสียชีวิตครับ

พ่อตายเพราะฉีดวัคซีนใช่ไหม
เพราะถ้าเกิดพ่อไม่ฉีดพ่อจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
โอเคล่ะพ่อเป็นโรคความดันกับโรคไต
แต่ถ้าเกิดพ่อไม่ฉีดพ่อยังอยู่กับหนูต่อไปได้ใช่ไหม
ลูกสาวก็ฝากถามมาว่านี่มันเกิดจากผลกระทบของวัคซีนหรือเปล่า
คุณผู้ชมดูน้ำตาของลูกสาวผู้เสียชีวิตครับ
นะฮะผู้เสียชีวิตคือนายอัครเดชอายุหกสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีครับ
นอนอยู่ในพื้นบ้านกลางบ้านเลยที่อุดร
นะฮะลูกสาวก็ต้องแจ้งกู้ภัยแจ้งคุณหมอแจ้งตำรวจไปตรวจสอบ
คือร่างกายของเขาไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้าย
ลูกสาวนั่งข้างศพพ่อแล้วก็มีเพื่อนบ้านมาดู
แล้วก็มาช่วยกันปลอบแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ลูกสาวอายุสี่สิบเอ็ดแล้วบอกว่า
พ่อหนูเนี่ยนะมีโรคประจำตัวก็เป็นความดันเป็นโรคไตต้องฟอกไตประจำนะฮะ
แต่ว่าก็คือก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคเสี่ยงที่ต้องไปฉีดวัคซีนก่อน

คุณหมอโทรมาแจ้งว่าได้สิทธิ์นะฮะได้คิวและฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนกาเอาก็พากันไป
เพราะว่าคือพ่อเองเขาก็อยากฉีดอยู่แล้วต้องการที่จะให้ตัวเองมีภูมิคุ้มกัน
ไปวันที่สองกรกฎาคมหลังจากฉีดไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร
แต่ผ่านไปอีกวันหนึ่งกำลังจะครบหนึ่งวันเต็มกำลังจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
พ่อตื่นมาหน้าซีดกระวนกระวายหายใจไม่ออกครั่นเนื้อครั่นตัว
หลังกินข้าวเที่ยงเสร็จปั๊บหายใจไม่ออกช็อก หมดสติและล้มลงข้างโต๊ะ
กินข้าวลิ้นจุกปาก เสียชีวิตเลยคุณผู้ชม
นี่จานข้าวยังอยู่บนโต๊ะลูกสาวช่วยปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
อาการไม่ดีขึ้นก็เลยโทรหากู้ภัยแต่ไม่ทันเวลาครับ
เห็นไหมฮะว่าเนี่ยนอนอยู่ข้างโต๊ะกินข้าวพ่อเสียชีวิตเลย
ลูกสาวก็เลยแบบเอ๊ พ่อเสียชีวิตจากการที่ฉีดวัคซีนหรือเปล่าล่ะ
เพราะถึงแม้พ่อมีโรคประจำตัวแต่พ่อก็ไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย

เบื้องต้นเนี่ยฮะตำรวจก็ส่งศพไปชนสูตรนะครับ

ส่วนจะเรียกร้องค่าเสียหายจากเรื่องของการแพ้วัคซีนหรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ย
ให้ญาติทำเรื่องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ค่ะ